คุณผู้ชมคะพูดถึงวงการเกมเนี่ยก็เปลี่ยนไปมาก
เมื่อก่อนในสมัยอดีตอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ต้องเสียเงิน
เป็นเรื่องบันเทิงอย่างเดียวแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ
ก็มีการพัฒนามากยิ่งขึ้นถือว่าเกมมีความสร้างสรรค์
แล้วก็สามารถหารายได้เข้ากระเป๋าได้ด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นเราไปติดตามพร้อมๆกันกับคุณจิรภาสุริสุข
เพื่อยืนยันว่าวงการเกมยุคใหม่ไม่ไร้สาระค่ะ
ต่างร่วมกันลุ้นกับการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตหรือกีฬาอิเล็กทรอนิกส์
ที่จัดเวทีการแข่งขันภายในงานนี้
พร้อมกับนักภาคเกมคนดังที่มาร่วมกันบรรยายตลอดการแข่งขันค่ะ
นอกจากนี้ยังมีเวทีการแข่งขัน สำหรับ เกมบนโทรศัพท์มือถือ โอ้ครับ ตีเสมอหนึ่งหนึ่งฮะ
ให้ผู้ที่สนใจเข้าร่วมการแข่งขันและร่วมเชียร์ไปด้วยกันค่ะ
การจัดงานครั้งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยทำให้ภาพลักษณ์ของวงการเกมนั้นเปลี่ยนไป
คนเริ่มมองเกมว่าไม่ใช่เล่นเพื่อไร้สาระ
แต่กลับกลายมาว่าใช้เกมเนี่ยเป็นสิ่งสร้างสรรค์ แล้วก็สามารถทำเป็นอาชีพได้

อย่างเราเห็นเทรนด์ที่มีการเติบโตมากๆเลยก็คือการที่มีนักพากย์เกมเกิดขึ้นมาใหม่
เลยทำให้เด็กและก็คนสนใจเนี่ยมีการเข้าถึงและรับรู้ข้อมูลที่ถูกต้องในเชิงสร้างสรรค์
ก็เลยเป็นที่มาว่าสื่อเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนทำให้การเล่นเกมเนี่ยมันถูกเป็นที่ยอมรับมากขึ้น
ภาพรวมของมูลค่าตลาดเกมในไทยนั้นสูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท
โตขึ้นจากปีก่อนร้อยละ สิบหก โดยมูลค่าตลาดเกมออนไลน์อยู่ที่ แปดพัน ล้านบาท
โตร้อยละสิบ ขณะที่มูลค่าตลาดเกมมือถือนั้นโตสูงถึงร้อยละ
ส่งผลให้จำนวนผู้เล่นเกมบนมือถือสูงขึ้นตามไปด้วยถึง สามสิบเก้า ล้านคนค่ะ
โดยภายในงานยังได้รวบรวมบรรดาค่ายเกมค่ายไอทียักษ์ใหญ่มาจัดแสดง
ทดลองเล่นเกมด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย
บริษัทต่างๆเห็น มูลค่าแล้วก็เห็น
การเติบโตอย่างมีศักยภาพของเศรษฐกิจเมืองไทย
อันนี้จะดีกว่าในอดีตที่สมัยก่อนเล่นเกมโหลดเถื่อนอะไรเงี้ย
มันก็จะเป็นอะไรที่เล่นกันเอง
เอออกันเองไม่มีใครแนะนำนะครับตอนนี้ค่ายเกมต่างๆเนี่ย
สร้างนักเล่นเกมเก่งขึ้นมาให้แรงบันดาลใจกับคนรุ่นต่อๆไปนะครับ
ผมว่าตอนนี้วงการอยู่ในภาพที่ดีมากเลยตั้งแต่เคยมีมาเลยครับ
จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ผู้จัดงานคาดว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดในงานครั้งนี้กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท